ดูความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของเด็กที่บุรีรำหน่อยนะครับ
จากเหตุการณ์ที่มีเด็กหญิงชั้นปหนึ่งคนหนึ่งเนี่ยถูกเด็กชายอีกสามคนนะ
ก็เหมือนกับมาเล่นกันจำลองเหตุการณ์กัน
แต่ว่าการกระทำมันก็อาจจะรุนแรงไปหน่อย
เด็กหญิงที่เสียหายก็ได้รับการดูแลอย่างดีแล้วนะครับ
เด็กชายที่ก่อเหตุเดี๋ยวเขาก็มีขั้นตอนของเขา
วันนี้คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

วันนี้ไปคุยกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ชื่อว่านางการดาคามวาศีนะครับ

จะถึงขั้นก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศเด็กหญิงจริง
เพราะจากที่ได้ยินมาเด็กก็เล่นกันตามภาษา
แต่กลับมีข่าวมาว่าเด็กชายล่วงละเมิดเด็กหญิง
เนื่องมาจากยายของเด็กหญิง
ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนเกินความจริง
อันนี้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเขาบอกนะครับ
อาจจะบอกเพราะอารมณ์โมโหที่หลานสาว

ส่วนที่อวัยวเพศของเด็กหญิงพบว่ามีการบวมนั้น
ก็เกิดจากการที่เด็กหญิงเคยมีประวัติการรักษาอวัยวะเพศ

จนเกิดอาการอักเสบและติดเชื้อ
ก่อนหน้านี้ยายของเด็กหญิงก็เคยพาไปหาหมอ
ส่วนจากข่าวที่เกิดขึ้นทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ก็คือนางการดาเนี่ยบอกว่าทำให้หมู่บ้านเสื่อมเสียชื่อเสียง
และเด็กชายที่ก่อเหตุตอนนี้ก็มีลักษณะชีวิตความเป็นอยู่ที่เปลี่ยนไป
เรื่องดังกล่าวพอเกิดขึ้นก็ต้องมีคนรับผิดชอบ
เอาละในเมื่อเกิดเหตุแล้วเด็กชายยังไงก็ต้องรับผิดชอบ
แต่เธอยอมรับว่าไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้

ทีนี้ก็ไปที่โรงเรียนกันต่อนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปที่โรงเรียนของน้องทั้งหมดนะคะ
น้องเขาก็เรียนกันอยู่ก็เลยไปคุยกับคุณครู
คุณครูบอกว่าทั้งเด็กผู้ชายป๓ป๕ที่มีข่าวเนี่ย
แต่ก่อนร่าเริงนะเล่นกับเพื่อนตามภาษาเด็กเขาก็เล่นกันปกติไม่ได้มีอะไรพิเรนนะคะ
แต่พอเกิดเรื่องเนี้ยเด็กเด็กเขาซึมเลยอืม
โรงเรียนก็เลยหาทางป้องกันนะคะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ขึ้นอีก
ก็ดูแลนักเรียนทุกคนแบบใกล้ชิดมากขึ้น
ห้ามนำโทรศัพท์มือถือมาเล่นที่โรงเรียน
เพราะว่าเราได้คุยไปไงว่าทางครอบครัวของเด็กผู้ชาย
เขาบอกว่าเด็กผู้ชายที่เล่นกับเด็กผู้หญิงเหมือนกับคล้ายจะล่วงละเมิดอะไรเนี่ย
เขามีเห็นคลิปในมือถือของแม่
ก็เลยคาดว่าจะลอกเลียนแบบจากคลิปนั้นเนี่ยค่ะ
โรงเรียนก็เลยห้ามห้ามเล่นมือถือนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะไปคุยกับครอบครัวของเด็กเพื่อเยียวยาจิตใจเพิ่มเติมด้วยนะคะ
น้องของเด็กผู้หญิงที่เสียหายก็ได้รับการดูแลอย่างดีนะครับ
ส่วนน้องผู้ชายที่ถูกบอกว่าเป็นผู้ก่อเหตุลักษณะแบบนี้เนี่ย

เพราะว่าต้องเจอเจ้าหน้าที่ไม่รู้กี่คนต่อกี่คนมาถามเรื่องราวแบบนี้

เด็กทั้งหมดที่อยู่ในเหตุการณ์นี้นะคะยัง